สามพี่น้องกำพร้าแม่
สามพี่น้องนี้ไม่ใช่คนแต่เป็นลูกแมว

คือแม่เนี่ยมันตายไปวันเดียวครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มันอยู่ในสภาพหิวโซแบบนี้เลย

อันนี้ฮะติดอยู่ที่ซอกหลังคาบ้าน
กู้ภัยต้องช่วยกันเอาลงมานะครับ
แต่สำคัญคือยังหาคนรับไปเลี้ยงไม่ได้

มันติดอยู่บนฝ้าเพดานของบ้านเลขที่ ยี่สิบแปดทับสี่
ถนนเทศบาลสามตะบนปากเพลียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีครับ
กู้ภัยใช้บันไดปีนขึ้นไปแล้วเอาไฟฉายส่องดู
เจอสามตัวครับเป็นลูกแมวพันธุ์ไทย
ตัวเมียสามตัวเลยสีน้ำตาลอายุประมาณสิบวันได้
ได้ยินเสียงมันไหมนะฮะมันร้องอย่างนี้ตลอดเวลาเลย
นะครับแล้วแมวเล็กเนี่ยมันร้องถี่ร้องนานด้วยนะ
และเสียงมันจะทิ่มเข้าไปในหูหน่อย

ตัวมันผอมเพราะว่าไม่ได้กินนมมาหลายวันแล้ว
เจ้าหน้าที่จึงค่อยอุ้มมันมาใส่รังฮะ
นางพัทรัสยาลิ้มเจริญนะครับท่านเจ้าของบ้านเนี่ยเล่าบอกว่า
เนี่ยนะแม่แมวเนี่ยมันเป็นแมวจรจัดนะครับ
ออกลูกไว้บนเพดานใต้หลังคาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้ว
แต่แม่แมวน่าจะป่วยตายไอ้ลูกสามตัวมันก็ลงไม่ได้นะฮะ
ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กนะจะหาคนมารับเลี้ยง
ถ้าไม่มีใครเอาไปเลี้ยงซะก่อนเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะเลี้ยงเองนะฮะ
กลัวมันจะตายแต่ว่าคุณผู้ชมครับอาจจะอยากเลี้ยงขึ้นมาแล้ว
ผมก็ดูไม่เป็นแต่เขาบอกคุณผู้ชมดูนะ
เขาบอกว่าไอ้หนึ่งในสามตัวนี้มันมีลักษณะพิเศษอยู่ตัวหนึ่ง
เรียกว่าแมวหางกวัก
ตัวไหน แมวอะไรนะฮะ แมวหางกวัก
งองุ้มไหม อะหางอะหางกวัก
เขาบอกว่าถ้าใครได้ไปเลี้ยงแล้วก็จะมีโชคมีลาบ
เออปุ้ยจองตัวหางกวักไปเลี้ยงสักตัว ตัวไหนล่ะหางกวัก
นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมเหมือนแบบมีงอนิดนึง
เหมือนกุดอะนะ เนี่ยเห็นไหมเหมือนหางแบบอย่างนี้

คุณไม่ควรแยกครับคุณเอาไปสามตัวเลย ทีเดียวเลย